บรรยากาศการมอบวุฒิบัตรปริญญาชีวิตให้แก่ผู้สูงอายุของโรงเรียนผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลหลุงประดู่
อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นนักเรียนรุ่นที่ ห้า จำนวน ห้าสิบ คน
เพื่อแสดงความยินดีที่สำเร็จการศึกษาเป็นผู้สูงอายุต้นแบบที่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้
ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้รู้ว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน
รวมทั้งยังเป็นการฟื้นฟูจิตใจพัฒนาสมองให้ผู้สูงอายุห่างจากโรคซึมเศร้า
ซึ่งในวันนี้มีผู้สูงอายุ ห้าสิบ คนที่เรียนจบหลักสูตร
ผู้สูงอายุส่วนใหญ่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รวมๆกันแล้วอายุมากกว่า สามพัน ปี
โดยตัวแทนบัณฑิตผู้สูงอายุรุ่นที่ห้าเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบปีเปิดเผยว่า
รู้สึกดีใจและภูมิใจที่ลูกหลานให้ความสำคัญ
อยากเรียนหลักสูตรผู้สูงอายุก็สนับสนุนให้มาเรียนจนจบหลักสูตร
ทำให้ได้รับปริญญาใบแรกในชีวิต